เราจะพาไปเรื่องความเดือดร้อนต่อเนื่องเลยครับ

เรื่องของแม่น้ำยนต์

เพราะว่าชาวบ้านกลัวว่าน้ำหลากมา

นี่แหละครับชาวบ้านชุมชนวังหิน
ตำบลปากแควร์อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย

ซุดตัวลงไปในแม่น้ำเป็นแนวยาวประมาณห้าสิบเมตร
ถึงแม้ว่าทางอบตปากแควร์จะเคยเข้ามาซ่อมแซมแล้วนะครับ

ดินที่เททับเอาไว้ก็เกิดซุดตัวลงไปในแม่น้ำอีกครั้งนะครับ
นางกันนิกาพานทองชาวบ้านในพื้นที่ก็เล่าว่า
ได้รับความเดือดร้อนจากถนนริมแม่น้ำยมซุดตัวเป็นอย่างมาก
เพราะจะเข้าออกบ้านก็ลำบากจะถอยรถเข้าจอดก็ลำบาก
กลัวว่ารถจะร่วงลงไปในแม่น้ำ
ทุกวันนี้ถ้าช่วงน้ำเหนือหลากลงมาเธอต้องนอนภาวะ
เนื่องจากเกรงว่าน้ำจะทะลักเข้าท่วมบ้านนะครับ อันตรายบ้านมันเตี้ย
มาทีไรก็นอนไม่หลับ กระสอบทราย แปะแปะไว้ก็จริงอะนะแป๊บเดียวมันทะลุเข้าไปในบ้าน นี่ตื่นมาพอดีโอ้โหน้ำเข้าบ้านไหลไหลลุ่มลุ่มลุ่มลุ่มเลย กลัว หาเกิดจากน้ำ ฝนมาแล้วมันเซาะลงไป น้ำนี่แหละน้ำเป็นน้ำยมนี่แหละกน้ำ กลัวกลัวกลัวน้ำมันจะ ท่วม จะมา แล้วก็ ใช่ ลัวน้ำจะมาอีกก็กลัว จะเข้าบ้านบ้านมัน เตี้ย
เพราะหลังบ้านพังไปทีละรั้ว
ด้านนายบุญเสริมเชยวัดเกาะนายกอบตปากแควก็บอกว่า
พื้นที่ของอบตนะครับมี แปด หมู่บ้าน ความยาวประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตร
ซึ่งพื้นที่ที่เกิดจุดซุดตัวนะครับบอกว่ามีหลายจุดนะครับ
ก็แจ้งขอความร่วมมือแล้วก็บอกชาวบ้านแล้วว่าเราใจเย็นนิดนึงนะครับ
แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีการซ่อมแซมโดยการนำดินลูกรัง
รวมทั้งนำต้นยูคามาตอกเพื่อกันดินซุดตัว
และก็ดูกันอยู่นะครับติดตามอยู่นะฮะ
แล้วก็เกิดการซุดตัวนะครับไม่ต้องห่วงติดตามทำอยู่นะฮะ
จุดที่ที่ว่าในจุดนี้นะฮะเราเราคือวางแผนไว้แล้ว
ในเรื่องของการ นำดินนะฮะ
ดินแล้วก็ในส่วนของลูกรังเนี่ยเพื่อไปเสริมเพิ่ม
คือใช้ขอเศษปูนนะฮะเศษปูน
แต่บางครั้งเนี่ยเราใช้ยูคาเนี่ยมันปีต่อปีมันไปแล้ว
นายกบอกว่าจะเร่งดำเนินการให้ทันก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงน้ำเหนือหลาก
นะครับและนอกจากนี้นะครับทางอบตได้ออกสำรวจริมตลิ่งตลอดแม่น้ำยม
ยงหินแก้ไขปัญหาถนนซุดตัวตลอดแนวทั้งแปดหมู่บ้าน
ในอบตปากแควร์ต่อไปนะครับ
นี่คือทุกชาวบ้านนะครับ
ที่เกิดปัญหาช่วงน้ำมานี่แหละครับ
เออนะฮะก็ตะหลิ่งซุดอะไรแบบนี้